ทุกผู้ชมครับดูปฏิบัติการในการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคากันหน่อย

คือทางรัฐบาลเนี่ยโดยคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
มีคุณเสกสกลอัตถาวงศ์หรือว่าแรมโบอีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ย

มังกรฟ้านี่เป็นเพจแล้วก็มีแอปพลิเคชันในการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาก็จะได้สลากมาจากบรรดาผู้ที่เขามีสลากในมือ

คือถามว่าการซื้อสลากทางเพจหรือว่าทางแอปพลิเคชันต่างในช่วงเวลานี้เนี่ย

ก็ปล่อยต่อเขาก็เปิดพื้นที่เป็นคนกลางในการขาย

ไปที่บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด

บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดหรือที่เขาเรียกกันว่ากองสลากพลัส
ไม่เกี่ยวกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ

ทำกิจการเหมือนกับทางมังกรฟ้านะครับ
คือที่นี่เนี่ยทางคุณเสกสกลบอกว่าที่นี่ไปซื้อสลากจากผู้ค้า
แล้วเอามาขายทางออนไลน์นะครับ
ซื้อใบละเก้าสิบขายใบละเก้าสิบห้าอะไรประมาณอย่างนั้น
จากการตรวจสอบพบว่าที่นี่มีสลากอยู่สี่ล้านสี่แสนฉบับนะฮะ
ตอนไปมังกรฟ้าเจอสองล้านฉบับมั้ง
นี่ล่าสุดมังกรฟ้าบอกเดี๋ยวตั้งแต่งวดสิบหกเมษายนเป็นต้นไปขอปิด ชั่วคราวก่อนหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
แต่ตรงนี้เนี่ยทางคุณเสกสกลบอกว่าไม่มีอำนาจในการยึดสลากนะ
เพราะถือว่าเขาก็ซื้อขายกันไปแล้ว
แต่จะไปตรวจสอบต่อจะเก็บข้อมูลเอาไปตรวจสอบต่อเป็นความผิดเกี่ยวกับ
การขยายผลหาเจ้าของโคต้าที่ได้โคต้าลอตเตอรี่มาแล้วไม่ขายเอง
เอามาปล่อยต่อแบบนี้ทำให้กลไกเนี่ยมันผิดเพี้ยนแล้วราคามันแพงขึ้น
แล้วเตรียมจะเสนอแนวทางในการขายแพลตฟอร์มออนไลน์ของสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกต้องด้วย
ซึ่งต้องมีการให้อนุญาตมาขึ้นทะเบียนมีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง
ตอนนี้ทางรัฐบาลยังไม่ได้อนุญาต เพราะคนถามมาเยอะว่าเอ้า ค่ะ
แล้วคุณไล่จับไล่จับอย่างนี้เนี่ยมันแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า
แล้ววิธีการในการให้เขาซื้อแบบออนไลน์แบบนี้ทำไมไม่ทำให้มันถูกต้องไปเลย

ทางบริษัทมังกรฟ้าก่อนหน้านี้ที่ตรวจค้นไปเนี่ย
คุณเสกสกลบอกว่าก็ขยายผลไปแล้วนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการขายสลากนะครับ
ตอนนั้นทางมังกรฟ้าเขาบอกว่าเขาได้ค่าสแกนใบละสามบาทห้าบาท

เพราะการสืบสวนพบว่ามีการเรียกเก็บค่าบริการอีกยี่สิบบาท
แล้วบอกได้ว่าธุรกิจลักษณะแบบนี้เนี่ย
ยังมีอีกเป็นสิบบริษัทนะฮะ

มานานแล้วพยายามที่จะหาแนวทางแก้ไขมานานแล้ว อ่านี่ฮะก็เหมือนคำถามที่คุณเสกสกลบอกอะ

คุณเสกสกลบอกมันเป็นแผนงานตามขั้นตอน
บอกว่าธุรกิจที่เขาทำอยู่ไม่ใช่การไปกว้านซื้อสลาก
มาเพื่อกักตุลแล้วเอามาปั่นราคานะแต่นี่คือการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ยอมรับว่าขายราคาสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคือใบละแปดสิบบาท
ก็ซื้อมาเนี่ยใบหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบบาทแล้วใบหนึ่งได้กำไรไม่เกินสามบาทห้าบาท
นี่ฮะลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วก็ย้ำว่าทางบริษัทไม่ใช่ตัวการที่ทำให้สลากราคาแพง
แต่ต้นตอมันมาจากกลุ่มรวมสลากชุดเพื่อขายต่อในราคาสูง
อยากให้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยไปตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางจะดีกว่า
ที่หลายๆฝ่ายบอกว่า เราเป็นคนทำให้ลอตเตอรี่ราคาแพง
ผมขอชี้แจงตรงนี้เลยว่าไม่จริง
ลอตเตอรี่ราคาแพงมาจากหลายสาเหตุ
สาเหตุแรกก็คือการรวมชุด

ราคาส่งนะงวดนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบ บาท
แต่ถ้าเป็นชุดสองใบเนี่ยเก้าสิบสอง
ต้นเหตุหลักต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้ลอตเตอรี่แพงเนื่องจากว่า

คนจะยอมจ่ายซื้อลอตเตอรี่แพงๆวันแรกเปิดมาที่เก้าสิบเจ็ดนะฮะ
เปิดมานี่เก้าสิบเจ็ดบาทเลยซื้อพอรวมชุดแล้วมันได้ร้อยยี่สิบไง
เขาก็เลยยอมรวมชุดกัน
ห้องรวมชุดนี้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ลอตเตอรี่แพง
คนที่กำหนดราคาคือคนที่มีโคต้าลอต
ตเตอรี่มือแรก ลอตเตอรี่ราคาแพงใครได้ประโยชน์สูงสุดครับ อ้าว

เพราะคุณเสกสกลบอกว่าจะทำให้สลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยขายตามราคาแปดสิบบาทให้ได้
ค่ะ แล้วคนก็ถามว่าแก้ตรงจุดจริงหรือเปล่า
ในการแก้ปัญหาราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาเนาะ ครับ